คุณผู้ชมคะข่าวนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่จริงต้นเรื่องก็มาจากงานบุญนะ
ฝ่ายชายก็มาช่วยงานบุญแล้วก็มาเจอผู้หญิง
ทีนี้ขอมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง

แต่พอตกกลางคืนปั๊บเนี่ยผู้ชายคนเดิมกลับมามาก่อเหตุเลย
คือจุดไฟเผามอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงเขาพังเสียหายเลยค่ะ
แล้วดูสภาพสิเนี่ยคือเหลือแบบนี้มอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงนะคะ
เจ้าของหรือว่าผู้เสียหายคือนางสาวเนชนกปิ่นทองอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ก็อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ส่วนผู้ที่ก่อเหตุนี่คนนี้เป็นรูปภาพนิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
นายราชันหรือว่านายโหน่งอายุประมาณสี่สิบปี
แล้วหลังจากก่อเหตุเสร็จปั๊บหนีหายไปเลยค่ะ
ชาวบ้านที่เขามาช่วยดับไฟที่มันไหม้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นนอนอยู่ในบ้านพัก
ได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
เขาก็เลยรีบวิ่งออกมาดูปรากฏว่ามีไฟกำลังไหม้มอเตอร์ไซค์อยู่
ก็เลยไปเอาสายยางมาฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาประมาณห้านาที

ผู้เสียหายคือนางสาวเนชนกก็เล่าให้ฟัง บอกว่าในโหน่งเนี่ย
เขามาช่วยงานเป็นงานบุญที่บ้านเดินเข้ามามาลวนลามเธอ
แล้วก็มาขอมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ชูยาไวอากร้า
อวดอยู่ตลอดเวลาเลยทีนี้นางสาวเนชนกก็พอเห็นแบบนี้
ก็ไม่เล่นด้วยค่ะด่ากลับไปแรงเหมือนกัน
อันนี้เธอบอกนะหลายประโยคเลยแล้วก่อนหน้านี้
ก็เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันมาแล้วรอบนึง
จนพอช่วงเย็นนายโหน่งก็เดินทางกลับบ้านไป
แล้วตอนดึกหน่อยสักประมาณสี่ทุ่มในโหน่งกลับมาค่ะ
ชาวบ้านบอกว่านายโหน่งเข้ามาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน
เหมือนมีท่าทีพิรุษหน้าบ้านของผู้เสียหาย
หลังจากนั้นไม่นานไฟมันก็ไหม้รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ซึ่งผู้เสียหายก็บอกอีกด้วยนะคะว่าในโหน่งเนี่ย
เป็นคนที่ไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดคือติดยาค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ป่วยที่มีอาการทางจิต

รวมถึงเธอก็ตั้งรางวัลบอกว่าให้เงินห้าพันเลย
ถ้าเกิดใครที่ให้เบาะแสหรือว่าจับตัวในโหน่ง
ส่งตำรวจได้มาเอาเงินสดไปได้เลย
ตำรวจเขาก็มีการจัดชุดสืบสวนนะคะลงพื้นที่ไปติดตาม
เพื่อที่จะนำตัวนายโหน่งมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้เร็วที่สุดนะคะ